ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละวันแห่งความหวัง นะ
เอาไปดูกันหน่อยว่าชาวบ้านเขาไปส่องเลขเด็ดกันที่ไหน

เราก็รวบรวมมาให้ชมกันนะครับ
เขามีสารแม่เนียงแม่น้อมครับ
คุณผู้ชมอ่าเพชรขออภัยถนนเพชรเกษมนะถนนเพชรเกษมสายเก่า
ช่วงทางโค้งหมู่สามตำบลท่ามราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาชาวบ้านเขาแห่ไปไหว้ขอโชคขอลาบกันคึกคักเลยนะครับ
บริเวณข้างศาลเต็มไปด้วยชุดไทยนะฮะที่ชาวบ้านเขานำไปถวายแก้บน
รวมทั้งรูปปั้นนางรำแล้วก็น้ำแดงจำนวนมากเต็มสารไปหมดเลย
คือใครจะขออะไรเขาก็ขอแหละคนที่ได้มาเขาก็เอาไปถวายแหละนะฮะ
ส่วนที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะกลุ่มชาวบ้านนับสิบคนเลยนะ
เขารวมตัวกันไปทำพิธีขอโชคลาภใต้ต้นตะเคียนสามต้น
ซึ่งเป็นต้นตะเคียนที่อยู่ในที่ดินของนายสนุรัติอุทัยคำ
ในพื้นที่บ้านวังไสทองตำบลซับเปิบ
เคียนทั้งสามต้นค่ะมีความสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ขออภัย สามสิบถึงห้าสิบ เมตร
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเห็นตัวเลขคล้ายกัน

สองเก้าหก หมายถึงเขาเห็นเป็นสามตัวนี้เหรอ
เขาเห็นสองเห็นเก้าเห็นหกเห็นห้าเห็นหกอะไรอย่างนี้
ก็เอาไปพลิกกลับกลับวนกันดู เออ เอาก็ลองดูแล้วกัน นะฮะ
ไม่ต่างจากที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ส่องหาเลขจากตะเคียนเจ้าย่าในวังจำปาเฮียนะครับ
ก็มีคนดวงเห็งเคยถูกแล้วหลายงวดนะที่ผ่านมา
ก็ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าตะเคียนเจ้าย่ามีความศักดิ์สิทธิ์

หลักนั้นเขาเห็นเลขหนึ่งกับเลขห้า
เริ่มเขาโคงเริ่มมาเหมือนที่อื่นแล้วนะนะครับ
ชาวบ้านระแวกนี้บอกว่าส่วนใหญ่ก็ถือเคล็ดแหละ
ส่องหาเลขเด็ดในวันอังคารเพราะว่าจะประสบความสำเร็จกันตามกันนะครับ
ไปต่อกันที่วัดเทพชัยมงคลในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์กันหน่อยค่ะ

เพราะชาวบ้านเขาแห่ไปไหว้ขอโชคลาภจากเรือไม้ยางนาไม่ขาดสาย
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาฝันบอกว่า
เห็นวิญญาณผีสาวมาบอกให้ไปช่วยกู้ซากเรือกลางเขื่อนขยองหน่อย
พอไปก็เจอเรือลำนี้จริงค่ะ
แล้วก็รู้มาว่าเรือลำนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุล่ม
ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าศพเมื่อยี่สิบปีก่อน
ช่วงแรกชาวบ้านบอกเลยนะว่าอุ้ยวิญญาณเฮียนหนักมาก
ตัดสินใจเอาซากเรือนี้มาไว้ที่วัดแทนก็แล้วกัน
เข้าวัดปุ๊บโอ้โหชาวบ้านก็แห่มาขอโชคลาภปั๊บเลยค่ะ
เขาบอกมีคนถูกรางวัลมานับไม่น้อยเลยนะ
งวดนี้ชาวบ้านก็เลยเอามาขอซะหน่อยสิ
เอาแป้งทาทาถูถ่ายรุ่งถ่ายรูปแล้วดูว่าเขาเห็นอะไรกันบ้าง
เขาถูตั้งแต่ตัวเรือยันไม้พายเลยนะ
เขาบอกเขาเห็น๓๕บางคนบอกเห็น๓๒

ตอนนี้มามาประมาณสักห้าตัวเลขแล้วนะคะเนี่ยนะฮะ
ส่วนที่วัดอุทุมภารารามหรือว่าวัดไผ่แขกอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

ชาวบ้านก็ไปขอพรหลวงพ่อเสด็จประธานพร
พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้ามร้อยปี
แล้วก็หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้านะครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังไหว้ขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
พร้อมไปส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ด้วยครับ
ส่วนที่บริเวณเจ้าแม่ตะเคียนทองก็มีคนใช้แป้งฝุ่นนี่แหละ
โรยไปถูไปรูปไปหาเลขเด็ดกัน
ก็ไปเสี่ยงโชคก็ลุ้นกันว่าบ่ายนี้ใครจะโชคดี

ชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็ไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นมะขามแปลก
ที่แปลกเป็นเพราะว่ากลางลำต้น
ลักษณะมันคล้ายหน้าผู้หญิงมวยผม
นี่ไงนี่ไงเหมือนไหม
ไหนหน้า หน้าอยู่ตรงไหนอะ ไหนอะ ตรงรูกลางกลางเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีลูกตาด้วย
ไม่มีสินด้านนี้เลยจริง
นั่นแหละเขาบอกว่ามะขามต้นนี้อยู่หน้าร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ตในอำเภอเมือง
เจ้าของคือนางสะอื้นวิริยกิจค่ะ
เธอเนี่ยเชื่อเลยนะว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยต้องมาให้โชคแน่เลย
มะขามต้นนี้สูงสองเมตรสิบเซนติเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลาง แปด นิ้ว มีอายุ สิบ ปีแล้วค่ะ
นี่ดูนี่เห็นไหมเห็นตาไหมเนี่ยข้างตรงกลางเป็นตาข้างบนเป็นผมแล้วผมก็โค้งมาข้างๆนี่ไง

เขาบอกว่าเลขเด็ดที่ชาวบ้านเห็นกันเนี่ยนะคะมีเลขสองหลัก
มีห้าเก้าแล้วก็มีเก้าห้า

เออมาอีกแล้วห้ากับเก้านี่มาเหมือนกันเนาะ
แล้วก็ส่องเลขทะเบียนรถยนต์สามคันด้วยคุณผู้ชมเอาไปเลยตัวเลขเต็ม
รถเก๋งเจ็ดกไก่สศสี่หก
รถกระบะผอพึ่งต่อเต่าหนึ่งสาม
รถเก๋งเจ็ดกไก่ยหญิงห้าเก้า

ก็ศูนย์ถึงเก้าก็บอกแล้วว่าทุกงวดอะศูนย์ถึงเก้าเล่นไปเลย แล้วแต่

ผมพาไปที่กำแพงเพชรนะฮะไปที่วัดเชวนารามครับ
ชาวบ้านพากันไปเช่าบูชาพญาหมูเขี้ยวเพชรคาบแก้วพลิกแผ่นดินรุ่นอวตารพันล้านนะฮะ
โอ้โหชื่อเขามาครบมากเลยนะครับ
เป็นเครื่องรางของขังประจำปีนักศัตริย์ปีกุลหรือว่าปีหมู
อ้าวนะฮะต้องไปเช่ามา ไว้บ้างแล้วนะนะฮะ
โดยชาวบ้านเชื่อในพุทธคุณว่าจะป้องกันพยันตรายต่างให้มีโชคลาภด้วย
จากนี้ชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ก็มีน้ำตาเทียนหลายคนก็ถูกรางวัลมาแล้วหลายงวดนะครับนะฮะ
ปิดท้ายไม่ไปที่นี่ไม่ได้ครับ
เกาะคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านก็ไปไหว้ขอพรนะฮะพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

โดยเฉพาะที่บริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์ที่มีชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดกัน
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือที่บริเวณจุดบวงสวง
ก็จะมีคนไปจัดพิธีบวงสวงกันไม่ขาดสาย
นำไข่ไก่เกือบร้อยแผงไปแจกชาวบ้านด้วย

แล้วก็แน่นอนก็ต้องไปดูนาคน้อยรำถวายพ่อปู่
ชาวบ้านจ้องไปที่ท่าร่ายรำนิ้วว่าจะชูเลขอะไร
สุดท้ายเนี่ยก็ใบ้ออกมาเป็นหก

ย้ำแบบนี้ก็เอามาให้ติดตามกันเป็นประจำทุกวัน
หวยออกแบบนี้นี่ดูที่มือเขาเลขอะไร

เก่งตีเก่งไปหมดเลยเขาไม่ดูข้างซ้ายเลขหนึ่งข้างขวาเลขหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันอะเอามาฝากกัน

เนี่ย เออใช่เพราะที่ผ่านมามีคนถูกสองสาม สู้ตาย

ใครไม่เห็นก็คือไม่เห็น นี่แหละ ไร้ความหวังสิ้นโชคมากเลยจริงๆ เอ้าคุณผู้ คุณอะไม่เห็นเลย เออ